หลังจากมีกรณีพิพาทระหว่างนักศึกษาที่อยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์วังศิษย์
กับชาวบ้านที่อยู่ชุมชนใกล้กับหอพัก
เรื่องการจัดงานบวชแล้วก็ส่งเสียงดังจนนักศึกษาไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือสอบกลางภาค
ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเจรจากลายเกลี่ยเพื่อจบข้อพิพาทในเรื่องนี้แล้วนะครับ

กรณีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโพสต์เสียงเพลงจากงานบวชในชุมชนคุ้งผ้าพับตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยทำให้นักศึกษาที่อยู่บริเวณนั้นไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเตรียมสอบกลางภาค
พร้อมตั้งคำถามว่าการบวชในลักษณะนี้จะได้รับผลบุญหรือบาปกันแน่
จนเกิดการตอบโต้กันบนโซเชียลกระทั่งบานปลายสู่การข่มขู่นักศึกษาเกิดขึ้น
เมื่อเกิดการตอบโต้กันอย่างดุเดือดบนโซเชียล
เพื่อนที่ออกมาปกป้องนักศึกษาผู้โพสต์และทางฝั่งคนในชุมชนคุ้งผ้าพับ
พร้อมเชิญทั้งสองฝ่ายมาร่วมพูดคุยกันเพื่อหาทางออก
หลังร่วมหารือทุกฝ่ายต่างขอโทษซึ่งกันและกัน
ขณะที่พ่อและแม่ของพระที่บวชได้ขอโทษฝ่ายนักศึกษาด้วยเช่นกัน

แต่เพื่อนที่เป็นห่วงเข้ามาปกป้อง

ทำให้มีการตอบโต้กันอย่างรุนแรงเกิดขึ้น
ซึ่งแต่ละฝ่ายยอมรับทำไปด้วยอารมณ์โมโห
ทางตัวเราเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเริ่มไปคุกคาม
หรือด่าทอทางชุมชน
แต่ว่าอาจจะด้วยความเข้าใจผิดกัน
ทางชุมชนเลยอาจจะมีการเข้ามาคอมเมนต์

พอเห็นว่าเฮ้ยคนคนด้านเราเพื่อนเรานะ

เริ่มที่จะโดนทางด้านชุมชนเนี่ยเข้ามาทำการ
ต่อว่าทำการแบบว่าข่มขู่ในหลายประเด็น

เขาก็เลยเข้ามาเพื่อที่จะมาตอบโต้อีกฝ่าย
ตัวเบนเองเบนก็ต้องขอโทษทางด้านพี่ในชุมชน
ในส่วนของเพื่อนเราที่ใช้คำรุนแรง
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานรมิตกุล
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เป็นปัญหาของคนบางกลุ่มที่โตเถียงกันในโซเชียล

มีตัวแทนจากฝ่ายชุมชนคุ้งผ้าพับ
ตัวแทนนักศึกษาและตำรวจสพคลองหลวง

ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน

เพื่อให้ชุมชนกับสถานศึกษาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ตอนนี้ทุกคนก็หยุดโมโหแล้วเพราะขอโทษกันแล้วก็จบ
เราถือว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนของเรา

ทางฝ่ายชุมชนด้วย ทางฝ่ายนักศึกษาผมด้วย
ทุกฝ่ายด้วยนะครับก็เป็นบทเรียนครับว่า

ต้องใช้แบบไม่ใช่ด้วยความโมโห

ถ้อยคำที่มันนำไปสู่การทะเลาะกันหรือเกลียดชังกัน

กระทั่งกลายเป็นเรื่องลุกลามบานปลาย

และแสดงความคิดเห็นโดยใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน
หากแต่ละเรื่องไม่ได้รับการเจรจา

การใช้โซเชียลจึงเปรียบเสมือนดับสองคม
ดังนั้นควรใช้สติก่อนเผยแพร่เรื่องราวต่าง
เพื่อป้องกันกระแสดราม่าที่อาจจะเกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน